มาต่อกันที่อีกหนึ่งคุณแม่ป้ายแดงแล้วกัน
สาวลีเดียสารรัฐไม่เคยบอกเพศลูกเลย

แล้วก็รู้กันแล้วว่าตอนนี้เป็นเพศชายชื่อว่าน้องดีแลนด์
แต่เชื่อว่าหลายคนก็กำลังสงสัยว่า

หรือว่าเหมือนคุณแม่หรือว่าเหมือนใครเอ่

เด็กเพิ่งคลอดนี่ดูออกแล้วเหรอคุณว่าเหมือนใคร
ก็จะมีเขาโครงไงคุณว่าเหมือนใคร
อยู่ในมุ้งขนาดนี้ดิฉันเดาไม่ออก

แต่คุณขาต้องบอกเลยว่าทำเอาอากง
หรือว่าคุณตาเนี่ยปลื้มสุดเลยนะคะ
หลานชายทายาทคนแรกของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่

มีเขาโครงใบหน้าเหมือนกับคุณตานั่นแหละ

ซึ่งสาวลีเดียเขาบอกว่าตอนแรกที่เห็นหน้าลูกชาย

แต่ว่าพอเพื่อนมาเยี่ยมแล้วก็เห็นหน้าน้องดีแลนด์
ก็ลงความเห็นเหมือนกันว่าได้ต้นฉบับมาจากคุณตาค่ะ
ซึ่งสิ่งที่คุณแม่ลีเดียรู้สึกกังวลมากที่สุดในตอนนี้
ก็คือเรื่องของน้ำนมที่กลัวจะมีไม่พอ
แต่ก็มีการหาวิธีบำรุงทุกทางนะคะ
เพื่อให้ผลิตน้ำนมให้กับน้องดีแลนด์ได้ทานจนอิ่มได้
เทได้คิ้วของพี่แมทได้จมูกพี่แมท
แล้วก็พอมาดูหน้ารวมอีกทีนึง
แล้วก็เปรียบเทียบกับคุณตาทุกคนก็บอกโหเหมือนเหมือนอากงมา
ตอนนี้กังวลอย่างเดียวกลัวจะไม่มีนมค่ะ

เหมือนมันคล้องจองกันน้องดิเล่นกับดิเล่นดีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเด็กดีอะไรอย่างนี้ค่ะ ชื่อจริง

ตั้งอีกทีนึง คนที่สองขอพักก่อน รอให้ น่าจะสัก

ก็ให้โตขึ้นมานิดนึงแล้วค่อยมีใหม่